น้องพีสุวินนะครับ
หนูน้อยวัยเจ็ดขวบที่ยิงชนคานอย่างแม่นเลยนะ
ดังข้ามคืนนะครับในรายการโทรทัศน์นะครับ

ธีรทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยของทีมเมืองทองนะครับ
ก็โพสต์ภาพในอินสตราแกรมของตัวเองกับน้องพีนี่แหละครับ
ที่น้องพีนั้นสุดยอดกับการยิงชนคานได้อย่างแม่นยำสามครั้ง
จนเป็นกระแสบนโลกโซเชียลนะครับ
ธีรทรเนี่ยก็เดินทางไปมอบสตัสคู่แข่งของตัวเอง

จนช่วยให้ทีมชาติไทยนั้นคว้าแชมป์อาเซียนคลับ สองพันสิบหก

บอกว่าสุดยอดไปเลยเตะแม่นจังเพิ่งรู้ว่าบ้านนั้นอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเลย
รองเท้าที่ให้ไปไว้ใส่ให้ใส่ถึงตอนโตเลยนะ ครับ
ซึ่งเป็นคู่แอสซิสและแชมป์ซูซูกิเลยนะน้องนะ

ก็คือหลังจากนี้นะครับเส้นทางของน้องจะเป็นอย่างไร
แต่อย่างน้อยมีสตัสของซูเปอร์สตาร์ทีมชาติไทยเอาไว้ใช้แล้ว
มาตั้งแต่เกิดเลยนะโดยคุณพ่อและคุณแม่เป็นคนมอนครับ

ซึ่งวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับก็จะเดินทางไปพูดคุยกับน้องพี
และจะนำเรื่องราวของน้องพีมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกด้วยครับ